สารภาพมาว่าเคยทำแบบนี้กันหรือเปล่าเวลาขับรถแล้วเจอรถใหญ่ๆพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
อย่างเช่นรถบัสรถ บัสโดยสารใหญ่ๆเขาจะขับช้าๆหน่อยอา อืมค่ะ

อยากแซง อยากแซงนี่อยากแซงบางทีนี่ปาดมาอย่างนี้
เป็นกระบะดำนะจะแซงสวนไปอย่างเงี้ยปรากฏเสียหลัก

จะแซงพอแซงไม่พ้นแล้วเสียหลักฮะ

ร้านนี้จริงเป็นบ้านด้วยนะบ้านเลขที่ เก้าเก้าเก้าทับสี่สองสอง หมู่สามครับ

เขาเปิดเป็นร้านขายของชำอยู่ริมถนนวังตาผินปลวกแดง

แต่พี่เขาไม่ได้ไปไหนนะพี่องค์อาจแกก็โทรหาประกันครับติดต่อประกันเลย
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยกำลังขับรถไปทำงานครับช่วงเช้าเลยนะเมื่อวาน
พอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยอย่างที่บอกคือพยายามจะเร่งเครื่องแซงรถบัส
รถบัสสีแดงเมื่อสักครู่ที่ผ่านหน้าวงจรปิด
ทีนี้รถเขาหมุนหมุนจนคุมรถไม่ได้เลยคุณผู้ชมก็เลยพุ่งเข้าชนบ้าน
เจ้าของบ้านคือพันจ่าเอกถาวรครับ พันจ่าเอกถาวรบอกทุกๆเช้าเนี่ย
ผมก็จะตื่นมานะตื่นมากวาดหน้าบ้านเป็นประจำแต่วันเกิดเหตุเนี่ยไม่รู้อะไร
ดนใจให้ตื่นสาย โอ้โหคิดดูสิถ้าเกิดว่าตื่นมากวาดหน้าบ้าน
นี่จุดที่รถมาฟาดใส่เลยนะ ตรงนั้นเลยพี่น้ำแข็งฮะ เออพี่แกตื่นสายครับ
ก็เลยรอดไปไม่อย่างนั้นโดนกระบะของพี่องค์อาจชนเข้าไปแล้ว
แล้วก็ช่วงเกิดเหตุเนี่ยบนถนนก็อย่างที่เห็นคุณผู้ชมฮะรถก็ขับผ่านไปผ่านมาเรื่อยๆเลย
ดีว่าไม่มีรถคันไหนโดนชนไปด้วยหลังเกิดเหตุตำรวจสภ.ปลวกแดง
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายกับ
คุณองค์อาจคนขับกระบะต่อไปฮะ